ประเดิมกันด้วยเรื่องราวของการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกซึ่งเป็นเกมคู่
การเจอกันของเมืองทองและบุรีรำนะสุดท้ายนะครับ
เป็นการต้อนรับโค้ชใหม่ของเมืองทองที่ไม่สู้ดีเท่าไหร่เลยนะครับ
แต่สุดท้ายครับพอบุรีรัมย์คุมเกมได้ครับนาที ที่ ยี่สิบสี่ ครับก็กลายเป็น เจ้าบ้านที่ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครับ
บอลเนี่ยไปฉลับ สารัชอยู่เย็นเล็กน้อยนะครับแต่บอลวิถีเนี่ยแรงแล้วก็เข้ากรอบอยู่แล้วครับ
โอกาสของทางเมืองทองก็มีครับนาทีหกสิบหกนะครับ
ยิงไปติดทางศิวรักษ์เทศสูงเนินครับ และสุดท้ายก่อนจบเกม สาม นาที
บุรีรัมย์ครับได้ประตู จากฟรีคิกของกรกฎวิริยะอุดมสิริครับยิงเลียดผ่านกำแพง
เป็นอันว่าบุรีรัมย์ชนะขาดลอย สี่ศูนย์ ครับมีเพิ่มเป็น สามสิบสอง คะแนนนำจากฝูงต่อส่วนเมืองทองนั้นหล่นไปอยู่อันดับเจ็ดครับ
โปรแกรมในวันนี้มีเตะสี่คู่ครับคู่แรก สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับแอร์ฟอร์สเจอกับโปลิสเทโรครับ
แล้วก็หกโมงเย็นพัทยาพบกับสุโขทัยหนึ่งทุ่มเชียงราย เจอกับทาง บี จี และก็สองทุ่มครับ
พีทีประจวบพบกับราชนาวี ก่อนจะดูไทยลีกนะครับก็อย่าลืมติดตามเหมือนกันครับ
มีโปรแกรมเตะหนึ่งคู่ในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นโปรแกรมที่แบงคอก บี ที เอส นั้นเตะก่อน
เพื่อที่จะเตรียมตัวในการแข่งขันฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์อาเซียน
เวลาตามหน้าจอที่เห็นเลยนะครับบ่ายสองโมงเย็นครับ
ส่วนผลฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชียนัดที่สองของทีมสาวไทย
ดาริกาเพียรภัยลุนครับไล่ตามตีเสมออินโดนีเซียหนึ่งต่อหนึ่งยังคง
หลังจากฝูนะครับไทยมีสี่แต้มเท่ากับอินโดนีเซีย
แต่ว่าผลต่างประตูที่เสียเราบวกอยู่เยอะมากนะครับ
วกอยู่สิบห้าประตูนะครับขณะที่อินโดนีเซียครับ
วกอยู่สองลูกเกมสุดท้ายของทีมสาวไทย
พบกับฮ่องกงในวันที่หกพฤษภาคมก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ
เพราะว่าในสายนี้อินโดก็เป็นทีมที่หนักที่สุด
สำหรับทีมไทยในการเล่นแล้วล่ะครับ